โจรผู้หิวโหยนะคะไม่ใช่หิวข้าวอย่างเดียว
น่าจะหิวคดีด้วยแหละดูออกนะฮะ
เพราะว่าก่อเหตุในหลายท้องที่เหลือเกิน
ขโมยรถจักรยานยนต์รถยนต์

เอาก้อนหินไปปลาร้านสะดวกซื้อ

ขนมขบเคี้ยวบุรีอีกแปดซอง

มันรู้จังหวะด้วยว่าต้องเอาก้อนหินมานะ แต่งตัวแต่ว่าก็พูดพูดมันก็คุ้นนะแต่ว่า อ่าดูกันครับวางก่อน

ก่อนกลัวไม่ต้องก้อนหินถ้าเกิดมีคนมาฟาดหน้าเลย แล้วก็ฟาดเหี่ยวเลย เอาละดูละทรงอุ๊บ แม่สบายแงะหน่อย

ก่อนพยายามจะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแต่เข้าไม่ได้ทำยัง

สะดวกซื้อไม่มีคนนะช่วงเวลาก่อเหตุสักประมาณห้าทุ่ม

เอาก้อนหินมาปลาปลาปุ๊บกระจกแตกเดินเข้า

รับภาพไว้ค่ะจะเห็นเลยนะคะนี่นี่เข้ามาแล้ว
แล้วพี่แกช็อปแบบสบายใจอายุสิบเก้าเองอะ ใช่
หนุ่มลำปางค่ะแล้วเดี๋ยวนะคะถือตะกร้าประหนึ่งว่า
ฉันมาช้อปปิ้งไปเลือกขนมขอบเคี้ยวมาหลายซอง
แล้วนี่อะไรคะ ไปขโมยบุหรี่ด้วย หิวเหรอฮะ
บุรีหลังเคาน์เตอร์ขโมยมาทั้งหมดแปดซอง
เอาไหนบอกหิว หิวด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวจะมีจังหวะที่ช็อปด้วยนะคะ
โอ้โหนี่แหละค่ะต้องใช้คำว่าอุกอาจไหม
รู้ไหมคะว่าเหตุผลเพราะอะไร เขาอ้างว่าเขาจะประชด ครับ
ประชดใครอะ ประชดใครอะนี่ค่ะชอบเลือกแบบนี้

คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ในท้องที่สพเนินกลุ่มพิศนุโลกนะคะ
ร้านสะดวกซื้อตรงนี้เนี่ยเป็นสาขาวัดตายมตำบลเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก
สุดท้ายหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บขับรถมิซูบิชิแลนเซอร์สีม่วง ขับหนีไปเลยค่ะ
สุดท้ายใช่อันนั้นก็ขโมยมาเหมือนกันสุดท้ายนะก่อเหตุพิศนุโลกไปจับกุมได้ที่มโนรมชัยนาทนะคะ
มุ่งหน้าจะไปที่จังหวัดพิจิตรแต่ไม่รอดนะคะสุดท้ายตำรวจจับกุมได้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสุกริตมงคลทองหรือว่ากิวอายุสิบเก้าปีเป็นชาวลำปางค่ะ
สารภาพหมดเลยว่าก่อนก่อเหตุเอา หินเนี่ยไปทุบกระจกร้านเซเว่นเนี่ยนะคะไปทำอะไรมาบ้าง
ขโมยรถจักรยานยนต์ในท้องที่สภ.เมืองพิษณุโลกแล้วจากนั้นไปที่อำเภอวัดโบสถ์
หลังจากนั้นไปก่อเหตุนี่ค่ะปลากระจกร้านสะดวกซื้อที่สพเนินกลุ่ม
แล้วหนีไปที่มโนรมชายนาฏสุดท้ายถูกจับกลุ่มตัวได้
ส่งกลับมาในท้องที่สภเนินกลุ่มนะคะอ่าไม่รอดยังไงล่ะอายุสิบเก้าติดคุกสิคะรออะไร
เก้าเกินเยาวชนแล้วสิตอนนี้ติดคุกผู้ใหญ่แล้วค่ะ